ในช่วงนี้ผมพาคุณมิวและคุณผู้ชมไปสนามบินแห่งนี้กันหน่อยก็แล้วกันครับ
ทุกสายตาหยุดมองที่ผู้หญิงคนนี้เพราะเธอแต่งตัวแบบนี้ครับ

เดี๋ยวพอไปถึงทะเลก็คือจะได้ลงทะเลได้เลย ก็คือ

ทำไมคุณมิวอึ้งล่ะฮะ คือ

แต่พี่ก็ไม่ใส่ชุดนี้ไปไง
ถ้าผมอยู่ที่สนามบินผมก็คงต้องหยุดมองอยู่เหมือนกันนะฮะ

คือเดินทางไปที่สนามบินเนี่ย

บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปทะเลไงคือลงนี่เสร็จปั๊บเดี๋ยวก็ออกไป
เพื่อนก็เลยชี้ไปที่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นคุณลุงบอกว่าดูสิคุณลุงก็มองนั้นน่ะ
แล้วเขาก็หัวเราะกันนะฮะ คลิปนี้หลายคนพอเห็นปั๊บก็เข้ามา

ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหแซ่บซีดเลยทะเลร้อนเลยฮะตอนนี้
แม้ว่าจะเจอฝนก็ตามนะครับ
บางคนก็แซวเหมือนกันว่าโอ้โหอย่างนี้คือทั้งสนามบินนี่
คนต้องหยุดทำงานกันไปชั่วขณะหนึ่งแล้วมั้ง

ก่อนหน้าที่จะลงคลิปนี้ครับแค่สองวัน
เธอเพิ่งจะโพสต์คลิปตัวเธอกับคุณแจ็คแฟนฉัน

อ้าว หลายคนบอกว่าโอ้โหแซ่บจริงๆฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเผื่อเจ้าตัวจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ อืม